ไปค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะ ถูกต้องโอ้โหเมื่อเช้านี้
เป็นไงบ้างพี่ไม่อยู่ ลับจากเชียงใหม่ ท้องไปไหนมาก
อย่างหนักหน่วงมาก พี่ กลับมากี่โมง ฮะ
คุณกลับมากี่โมง กลับมาห้าโมงเนี่ยแหละ
ห้าโมงเช้าเหรอ อ๋อเพิ่งกลับมา ห้าโมงเย็นเนี่ยแหละ เพิ่งลงเมื่อกี้เนี่ย
มาถึงเร็วเลยวันนี้พี่มดอะ โอเคแต่เมื่อเช้านี้เนาะ
โอ้โหทะมึนมากพี่ เห็นก้อนเมฆแล้วแบบนึกว่ายาน ยู เอฟ โอ ขนาดใหญ่หมดเลยอะ
ทั้งกรุงเทพมหานครเมื่อเช้านี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอออร่าบลูเขาก่อน
นะฮะ ก็คือเยอะมากเมื่อเช้านี้คนแชร์กันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะคือมันมืดแบบเจ็ดโมงมันยังรู้สึกมืดเหมือนตี
ครึ่งเหมือนตีห้า ไม่แล้วคุณต้องดูเมฆนี่เป็นอย่างนี้
เมฆเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคุณดูดิ กลางเมืองกรุงเทพเลย
มันเหมือนในหนังเนอะ มันเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ย ใช่อยู่ดีก็มืดทั้งเมือง
เนี่ยดูดิ แล้วพักหนึ่งก็ฝนตกลงมาอย่างหนักหน่วง
แล้วแป๊บหนึ่งก็คือสว่าง เมื่อเช้าเป็นแบบนี้ค่ะ อืม
ฟ้าหลังฝน อ่าอันนี้อันนี้เขาบอกเป็นปรากฏการณ์ใช่ไหม อ่า อืม
ถ้าไปดูใน ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนกับเมฆลอยต่ำ ซึ่งพัทยาก็เกิดขึ้นด้วยถูกต้องไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นหมดเลยในกรุงเทพแล้วก็ฝั่งไปทางบางนาชนบุรีอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็จะเห็นชัดที่บางปูนี่คือนกอยู่ดีดีนกนางนวลก็บินพึบขึ้นมาแบบเยอะมากเลยอะค่ะพี่
แต่เขากำลังบอกมันมันอาจจะไม่ใช่นกนางนวลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่บางปูเป็นนกนางนวล
แต่เขาบอกว่ามันมันยังไม่ถึงหน้าของมันอ๋อมันอาจจะเกิดความมันยังไม่ถึงหน้าของมันที่นกที่นางนวลจะมา
ปกติมันจะมาช่วงแบบปลายปลายปีแต่ เขาบอกว่านี่มันจะเป็นเป็นอาจจะเป็นนกอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอพอมันมืดปุ๊บเนี่ยนกมันกลับกลับเหมือนกับกลับรังกับผานมันอะ คนไม่ได้อยู่กรุงเทพ คนไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยไม่รู้ที่นู่น
อากาศเป็นยังไงบ้างคะเชียงใหม่ ร้อนฝน ตกไหม โอ้ ร้อน ไม่มีฝนเลย อืม ร้อนเมื่อเช้าก็ร้อนมาก ใช้คำว่าร้อนมากเลยฮะ มีแดดออกด้วยในเชียงใหม่อะ จริงๆนะ ร้อนใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลฝนจะตกหนักนะคะส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบอกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลาง
ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน
ลักษณะแบบนี้เนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะคะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วยค่ะ
สำหรับภาคเหนือ ถ้าไปดูเนี่ยก็จะมีฝนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตาก
กำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่น
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี
ภาคกลางมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาฏกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองราชบุรีนครปฐม
แล้วก็สมุทรสงครามค่ะส่วนภาคตะวันออกเนี่ยมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรชบุรี
ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลา
ถ้าเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง แล้วก็สตูล
กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
ทีนี้ถ้าไปดูจิสด้าค่ะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
ไปดูพื้นที่ถ้าเป็นเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะ
รวมทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง ไร่ แบ่งเป็นในจังหวัดลุ่มน้ำโขงนะคะ
ตอนนี้มีพื้นที่เสียหายทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่
โดยสามจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็จะมีนครพนมอุดรธานีแล้วก็สกลนครนะคะ
ส่วนถ้าเป็นพื้นที่ในจังหวัดลุ่มน้ำชีรุ่มน้ำมูลเนี่ยเสียหายไปแล้ว สองแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไร่
โดยสามจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็จะมีร้อยเอ็ดบุรีรำแล้วก็สุรินทร์นะคะ
ถ้าสมมุติเห็นภาพจากดาวเทียมจะเห็นชัดเลยว่าพื้นที่นาข้าวเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วเนี่ย
สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสองไร่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม นั่นคืออีสานใต้ถูกต้องไหมฮะ ก็คือแถวสุรินทร์แถวอะไรอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยค่ะน้ำโขงขึ้นเร็วภายในหนึ่งวันนี้ขึ้นมาเป็นเมตรเลยอะพี่
เขาก็ระมัดระวังในแถบทางฝั่งแม่น้ำโขงทางฝั่งน้องคายกันอยู่นะคะ
รวมไปถึงอายุทยาเองเนี่ยก็น้ำเข้าน้ำเข้าท่วมในหลายพื้นที่คือเจ็ดอำเภอนี่คือจมบาดาลไปแล้วนะคะ
บางทีวัด พระออกมาบินทบาทไม่ได้เนี่ยต้องนั่งเรือออกมาเพื่อจะมารับข้าวสารอาหารแห้งจากชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าเดินทางไม่ได้เลยเข้าไปถึงพื้นที่ไม่ได้นะคะ
ก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะตอนนี้
อย่างที่บอกมีการจับตามองแม่น้ำโขง พอสมควรมีการพร่องนาแต่
ก็ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากประเทศจีนค่อนข้างจะแรง
เขาก็เลยไม่ค่อยพร่องน้ำมาสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยน้ำที่เกิดขึ้นมันเกิดจากน้ำฝน ค่ะ
การเพิ่มจากพายุโดยตรงเขาบอกว่าวันนี้ บางวันแม่น้ำโขงขึ้นเป็นเมตรเลยนะ
วันนี้อย่างวันนี้ขึ้นเป็นเมตรเลยค่ะหนองคายก็ระมัดระวังเรื่องของสภาพน้ำนิดนึง
เริ่มหน้าฝนคือกันยายนที่เขาบอกว่าปกติเดือนนี้เราว่าฝนฝนก็ไม่น้อยนะปีเนี้ย
มาเรื่อยเลย มาเรื่อยนะฮะ
มาเรื่อยสิบลูกอะน่ากลัวมากนะสิบลูก

ตอนนี้คิดถึงสตรีทฟู้ดคิดถึงอะไรฮะ
เคยคิดถึงอะไรกันบ้างคนไทยเวลา
เงี้ยเขาคิดถึงผัดไทย เขาคิดถึงมัสมัน
ครั้งหนึ่งมัสมันของเราเนี่ยกลายเป็นแบบว่าติดอันดับอาหารระดับโลกเลยนะฮะ
เขาเผยแพร่รายชื่อห้าสิบอาหาร ข้างทางที่ดีที่สุดของเอเชีย

อันดับแรกไข่เจียวปู
ปรากฏการณ์ไข่เจียวปูนี่เกิดขึ้นจากเจ๊ไฝเลยจริงเนาะอืม

ไข่เจียวนี่นึกออกได้แต่ไข่เจียวปูนี่แบบโอ้ว้าว

วงการกัญเชียงปูเนี่ยขึ้นไปแบบจากโลละพันกว่าบาท

ค่ะ แต่ของเจ๊ไฝเขาก้อนเบลอเทอร์เลยปูเขาใหญ่จริงจริง
กันเชียงเบอร์เลอร์เลยค่ะ ใหญ่ ใช่ไหม
ตอนนี้ทุกร้านพยายามทำเหมือนเจ๊ไฝ

คือของเจ๊ไฝเขาใช้เตาถ่านแล้วเขาก็จุดไฟตลอด
แล้วก็ใช้น้ำมันร้อนแล้วค่อยแบบ

แล้วใช้คนทำสองคนนะเจ๊ไฝแกจะเป็นคนตะล่อมก่อนคนแรก

แล้วก็จะมีพี่อีกคนนึงมาตะล่อมตะล่อมอีกแป๊บนึงแล้วถึงจะเอาขึ้นมา
แต่กว่าจะได้กินเนี่ยโอ้โหครึ่งชั่วโมงคือคุณอย่าไปแบบไป
ถ้ากินร้านเจ๊ไฝนี่ขอความกรุณาว่า

ต้องมีเวลาว่างอะหนึ่งว่างที่จะรอก่อนนะ

พี่กินตั้งแต่เด็กเลยอะร้านเจ๊ไฝเนี่ย

ตอนนั้นมีนะ มากแล้ว นานมาก มีแต่เราไม่ได้สนใจเนอะ เราไปกินรัดนงรัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ที่เธอเคยไปกินอะ อ่าอ่า อ่าคุณหมอคูซีนอร่อยที่เชียงใหม่ที่นิมมานใช่ไหมแม่นิมมาน ใช่ไหมแม่ คุณหมอคูซีนไปกินฟ้าห้าม ไปกินวัวลายอะไร เงี้ยคุณเอกเขาซื้อจากทุกร้านมาให้กินอย่างเงี้ยไง เนาะก็อร่อยแบบว่าแต่ละร้านเขาบอกว่าความอร่อยแม้กระทั่งหมี่กรอบอะหมี่ กรอบที่ใส่อะลำดวน อ่า อ่าอืม อืม
แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะบางคนใช้หมี่แบบหมี่เหลือง
บางคนใช้บะหมี่ไข่แล้วแต่ไข่ทอดหรือทุกวันนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะ
หมี่กรอบของเขาอะไร้น้ำมันอืมวันนี้ข้าวซอยเนี่ย
เป็นอีกสิ่งอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่เขาบอกว่ามีการใช้เนื้อวัวแบบชั้นสูง
เนื้อวัวแพงเนี่ยมาทำเป็นข้าวซอยหมูคุโรบูตะเอามาทำเป็นข้าวซอย
น่าจะเป็นซอฟต์พาเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยแล้วล่ะสำหรับข้าวซอย
แต่ความจริงเนี่ยข้าวซอยถ้าคุณไปกินทางพม่าก็มีนะ
มันเป็นอาหารที่สืบทอดมาจากทางพม่าแต่รสชาติก็อาจจะไม่เหมือนของเรา นะครับอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ข้าวซอยก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งอีกหนึ่งเมนูที่
คนทั่วโลกก็พูดถึงกันว่าเฮ้ยมันเป็นอาหารสากลอะ
เวลาที่แบบชาวต่างชาติไปมาอย่างเมื่อก่อนแทนที่คนเมืองนอกเข้ามา
เขาจะกินส้มตำกินผัดไทย อ่าแล้วก็ต้มยำกุ้ง
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นไข่เจียวปู อ่า
แล้วก็ข้าวซอยแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะไร อีกอย่างหนึ่ง
ไส้กรอกอีสาน โอ้ อันนี้สตรีทฟู้ดต้องนึกถึง
ไส้กรอกอีสานบางคนก็แล้วแต่รสชาติอย่างเธอชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
หนูชอบเปรี้ยว อืม ชอบเปรี้ยวเนอะ วันนี้ หนูไม่ชอบเปรี้ยวหนูชอบที่เป็น
กำลังดี ฉันชอบไอ้เล็กที่เมื่อก่อนเขาขายลูกละบาทอะ
ต้องไปกินที่ห้วยขวางอะ ดูสามแล้วมั้ง อันนี้ลูกละสองบาทละ
ยังอยู่ป่ะหาร้านนั้นไม่เจอเมื่อก่อนจะเป็นลูกเล็กเล็กอย่างเงี้ย
แบบว่าต้องไปกินที่แถวห้วยขวางวันนี้แม้กระทั่งไส้กรอกอีสานเนี่ย
ก็ติดรายชื่อนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
วันนี้คุณอนุชาบูรพชัยสิริเนี่ยรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายการเมืองเขาปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
อาหารไทยของเราเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลก
สำหรับไข่เจียวปูเนี่ยเป็นเมนูที่ได้รสชาติดีกว่าเมนูไข่ทั่วไป
ส่วนผสมของไข่เนื้อปูกัญเชียงปูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอามาตั้งโชว์หน่อยใช่ไหม
ถ้าเป็นฉันเนอะโถเป็นฉันจะเอาขึ้นมาตั้งให้เห็นว่ามันเป็นยังไง

แล้วเวลาทอดเนี่ยมันจะนุ่มฟูหนาทาน

คุณไปเชียงรายรสชาติมันก็จะเป็นอีกแบบนึง

เขาบอกแม้กระทั่งพิศนุโลกก็มีข้าวซอย

เมื่อก่อนเขาใช้นมกันคุณแม่แต่พอนมมันแพง

เมื่อก่อนต้องใช้นมเพราะเป็นอาหารสืบทอดมาจากแนวอินเดียแนวแบบ
อิสลามมังสวิรัติของอิสลามอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกมันมีส่วนผสมของซุปที่สำคัญเนี่ย

เครื่องแกงแต่ละจังหวัดแต่ละจุดแต่ละร้านเนี่ย

วันนี้ฉันเห็นไปคนเชียงใหม่เขาทำไปอะไรรู้ไหม

เอาแบบแพงหน่อยก็เอานำเนื้อเข้าจาก
ออสเตรเลียเนื้อเข้าจากญี่ปุ่น

มันไม่ใช่เป็นหมูของเขาแบบคนเชียงใหม่เอง

เมื่อก่อนจะต้องคิดแต่ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมู

มีสปาเกตตี้ปัดเป็นข้าวซอยก็มี
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกกันว่า

แต่ตอนนี้อาจจะพบได้ในกรุงเทพเยอะที่สุดแล้วล่ะ
ก็ขอบอกเลยว่า

อดีตรัฐมนตรีนะไปล่วงละเมิดนะครับ

นะฮะเป็นหลานชายอดีตมนตรี

เดินทางมาพร้อมกับทนายความนะครับ
ไปรับทราบข้อเก่าหาเนอะ

มาแล้วนะครับไปที่สน.โชคชัยนะครับ

แบล็คเมลนะครับ และข่าวที่ออกไป
เนี่ยทำให้วงตระกูลตนเองเสียหาย

กับตนเองคนเดียวไม่อยากให้นำ

ผู้ที่โทรไปหาเป็นผู้ใหญ่ที่ตนนับถือ

มีการพูดคุยกับตนเลยซึ่งคลิปเสียง
ปรากฏออกมาเป็นคลิปที่ถูกตัดต่อด้วย

และบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟังจากตนเอง

เพราะตนเป็นชายธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกรังแก่

ยืนยันไม่เคยใช้เส้นสายของตำรวจ

เนี่ยนะฮะ

ผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็ต้องยอมรับผมไปจริงครับวันนั้น ไปจริง คือเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวถ้าเกิดรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆนักข่าวเดี๋ยวผมคือจะอยากจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการดีกว่าครับผม

ถูกไหมครับคือเราต้องมาเปิดหน้า
เราพูดความจริงเพราะความจริงไม่มีวันตายครับ
นี่แหละฮะ ก็บอกว่า
ความจริงไม่มีวันตายความจริงไม่มีวันตาย

เพื่อให้เห็นว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์นั้นเลยเปิดหน้า

ใจครับ มีไหม นู่นอยู่
ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าถ้าหนูเมามากพี่เป็นคนชวนดื่ม
และตกลงคุยกันแล้วว่าจะไม่มีการล่วงเกินกัน
ต่อมาฝ่ายชายตอบว่าพี่ก็ขอโทษนะครับ
แล้วฝ่ายหญิงก็ถามกันว่าทำไมพี่ยังทำ อืม
นี่คือหนึ่งในหลักฐานที่แนบไปแจ้งความ

เขาเหมือนกับคือเหมือนกับไม่ไม่โอเค

มีหลักฐานแน่นรอดแน่หลักฐานอะไรครับ เนี่ยนะฮะข้อความที่ส่งแล้ว
กองบังคับการปราบปรามนะครับเพื่อขอให้โอนคดีจากสนโชคชัยให้ไป
ตำรวจที่สนโชคชัย กรณีที่นำหลักฐานที่เป็นแชทไลน์ของผู้เสียหาย
ปุ๊บมันมียานอนหลับหายไป
แล้วก็ในสำนวนบางอย่างที่มีข้อความแชทมันถูกแบบตัดออกไปอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่ามันจะมีข้อความบางอันที่ทางฝั่งของฝ่ายหญิงเอง
เขาส่งไปให้ตำรวจตั้งแต่แรก
แล้วปรากฏว่าตอนที่มีการยื่นไปที่ศาล
ปรากฏว่าสำนวนอันนั้นเนี่ยมันตกหล่นไป
ใช้คำว่าตกหล่นกันแล้วกันเราก็ไม่อยากจะพูดมันหายไปนะมันตกหล่นไป
คือตำรวจก็บอกว่าอยู่ที่สอนอแต่มันตกหล่น
อะไรประมาณอย่างนั้นซึ่งตรงเนี้ยทางฝั่งของท่านภูมิกับที่โชคชัย
ท่านก็ออกมาชี้แจงบอกว่าจริงแล้ว ที่ศาลท่านเองไม่ได้ออกอนุมัติออกหมายจับ
ก็เห็นว่าทางฝั่งของผู้ต้องหาเองเนี่ย ไม่ได้เป็นเหมือนกับมีมีแหล่งที่อยู่เป็นถิ่นฐาน

อันนี้คือทางทางภูมิกับก็ออกมาบอกแบบนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่สำนวนบางตัว ค่ะ
ที่หายไปหรือตกหล่นอะไรอย่างเงี้ย อืม วันนี้ก็เลยแบบ
อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเรื่องของเจ้าของคอกวัวชนนะคะที่ล่ามโซ่
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนะคะเด็กที่เลี้ยงวัวในค่ายของตัวเอง
เรื่องนี้อยู่ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขราค่ะ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าเนี่ยนะคะก็มีการให้การช่วยเหลือในแมนค่ะ
คนนี้อายุสามสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดสงขลา
หลังจากที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาขอความช่วยเหลือจากทหารนะคะ
ในสภาพที่ข้อมือทั้งสองข้างถูกล่ำด้วยโซ่

ข้อมือเขาเริ่มบวมเพราะว่าขาดเลือดไหลเวียนไม่ได้
ตามตัวก็มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
มีรอยเขียวเกือบทั้งตัวเลยในตาเนี่ยช้ำมีเลือดนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอดข้าวอดน้ำมาสองวันแล้ว
ทีนี้พอสอบถามนายแมนเขาบอกว่าเขาหลบหนีออกมาจากคอกวัวชนแห่งหนึ่ง
หลังจากที่ถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยมีการชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในระแวกตรงนั้นน่ะนะคะ
ขับหลบหนีออกมาจากคอกวัว
ซึ่งก็อยู่ห่างจากฐานทหารราวประมาณสองกิโลเมตร
แมนบอกด้วยค่ะบอกว่าตัวเองเป็นลูกน้อง
ของเจ้าของคอกวัวชนเนี่ยค่ะแล้วก็เลี้ยงวัว
ให้กับน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในอำเภอพื้นที่เขาที่สะดาวเนี่ยค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ถูกล่ำโซ่และถูกทำร้ายร่างกาย
มาจากการที่ว่า เจ้าของวัวเนี่ยเขาให้นายแมนเนี่ยค่ะนำอาวุธปืนเนี่ย
ฝังเอาไว้ใต้กอไผ่แต่ต่อมาเนี่ยปืนมันหายไป
ตัวเจ้าของวัวเขาก็เลยคิดว่านายแมนเนี่ยเป็นคนขโมยปืน
ก็เลยขังเอาไว้นะคะในคอกวัวแล้วก็ล่ามด้วยโซ่
เขี้ยนตีทุบด้วยท่อแป๊บแล้วก็ต่อยเข้าที่เบ้าตาเนี่ยค่ะ
ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำมาสองวันแล้วจนตัวเขาเองทนไม่ไหว
ก็เลยพยายามดึงโซ่จนหลุดหลุดออกมาปุ๊บก็ชิงรถจักรยานยนต์
ขี่มาขอความช่วยเหลือทั้งที่มีโซ่ผูกอยู่ที่ข้อมือนั่นนะคะ
พันอยู่ที่ข้อมือก็จับมาข้างเดียวนั่นแหละ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาขอความช่วยเหลือจากทหาร
ทีนี้หลังจากทหารเนี่ยเข้าให้การช่วยเหลือแล้วก็มีการประสานไปยังตำรวจสพ.
สะดาว ให้รีบพาตัวเขาไปส่งโรงพยาบาล
ให้แพทย์ตรวจร่างกายแล้วก็เอ็กซาเรย์พบว่ากระดูกแขนหัก
ร่างกายทั้งภายในภายนอกเขาบอบช้ำมากอะค่ะ
เขาต้องการให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ในแมนเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เนื่องจากว่าเจ้าของคอกวัวชนคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่น
แกก็เลยกลัวว่าแบบเจ้านายเขามีอิทธิพลในพื้นที่นะคะ
ก็เลยปฏิเสธที่จะแจ้งความกับตำรวจด้วย

ปรากฏเขาออกไปแล้วหายไปเลยค่ะ

แต่คือออกมานี่คือร้องไห้มาเลยนะคะ
ตอนที่ทหารให้การช่วยเหลือแล้วช่วยตัดโซ่ที่ล่ามอยู่ที่มือเนี่ย

ตลอดเวลาใช่เอาชีวิตรอดออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาก็ร้องไห้ออกมา
มาขอร้องให้ทหารช่วยก็ร้องไห้ทหารก็เอาน้ำให้
เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ทาน
เพราะเขาไม่ได้ทานน้ำทานอาหารมาสองวันร้องไห้ตลอด
ก็คือเหมือนเอาเอาชีวิตรอดออกมาได้ก็บุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนอะ

ใช่เพราะว่ารัดแน่นด้วยค่ะไม่ได้รัดแบบให้ข้อมือขยับได้นะ
คือผูกติดกันแน่นเลยอืมเนี่ย

เรื่องที่คนพูดถึงกันจริงนะฮะแล้วก็
ก็ขนาดนั้นเหรอแม่ประวัติดูประวัติแล้วมันใช่เหรอแม่
ก็คือตอนแรกยังเห็นมีเขามีการทำคลิป
ว่าเอาเงินไปให้แม่สามล้านสี่ล้านถูกต้องไหม
เป็นแบบลูกกระตันยู นัตตี้ เรื่องของใคร

ครั้งหนึ่งหลายหลายคนก็นำเสนอข่าวเขานี่แหละ ว่าโอ้โหเป็นแบบ ค่ะ
คนดังในโลกออนไลน์ทั้งยูทูปเบอร์สามารถ เรียกได้ว่าสร้างรายได้
กาสอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏนัตตี้ไดรี่เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สาวช่องดัง คนที่กำลังพูดถึงเขาในขณะนี้เกี่ยวกับการชักชวนคนไปลงทุนอีกแล้ว เทรดหุ้น เทรดหุ้น เทรดหุ้นปุ๊บ ไปเทรดหุ้น อืม
ก็จะบอกว่าเนี่ยมันจะมีกำไรนะแล้วก็จะมีการโอนเงินเนี่ย
คืนให้ทุกเดือนเหมือนฉันใดฉันนั้นเราพูดอยู่แล้วว่าเราอ่านกันมาตลอดเนี่ย
ก็ ยังไงอะ แค่เปลี่ยนหน้าหนังเนอะเปลี่ยนดาราเปลี่ยนนักแสดง
เปลี่ยนไปแค่นั้นเองเปลี่ยนไปแบบบางทีเป็นการขายของบ้าง
เป็นการแบบว่าลงทุนสต๊อกของบ้างเป็นคนแบบว่าเอาไปเทรดคลิปโตบ้าง
ไปคิดเทรดเฟอร์เร็กซ์บ้างแล้วแต่เปลี่ยนหน้าหนังไปเรื่อย
หรือแบบว่าทั้งหมดทั้งมวลคือให้ผลตอบแทนดีกว่าธนาคาร
คนก็ถ้าเกิดคนสนิทก็จะเป็นสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อืม
ถ้าเกิดว่าแบบลูกค้าทั่วไปก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเดือน
เดือนสมมุติเดือนหนึ่งลงล้านหนึ่งถ้าสนิทกันอย่างมดดำสนิทกัน
มดดำก็จะได้สี่ แสน สี่แสนบางคนก็ได้มา สี่ ล้านไอ้สี่แสน
มาเรื่อยเสร็จปุ๊บก็เริ่มถูกใจก็เริ่มเทเงินลงไป
บางคนก็ลงเป็นสิบล้าน ไปชวนญาติพี่น้องต่างๆนานา ค่ะ
บางคนเนี่ยลายใหญ่สุดที่เจอวันนี้สามสิบ เจ็ด ล้าน สามสิบ เจ็ด ล้านแล้ว
วันนี้ตั้งรางวัลนำจับเลยนะคะบอกว่าถ้าจับได้ให้ล้านหนึ่ง
เนี่ยนะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่แบบไม่ได้สนิทกันก็จะให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
น่ะคือสามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม
มีการให้รางวัลนำจับด้วยนะฮะตอนนี้ ก็ยังไม่รู้ข่าว
ไม่ได้ออกอย่างชัดเจนว่าเขาออกไปต่างประเทศหรือยังแต่วันนี้กระบวนการทั้งหมด
คืออย่างที่พี่หนุ่มเล่า ผลตอบแทนดีเหลือเกิน
ลงล้านหนึ่งให้สี่สิบสนิทกันสี่สิบอะชักชวนคนมาแล้วอืม
แบบว่าอะมีค่า เอ อี เอ อี
คือคนหาของเงินเข้ามาเนี่ย

ที่มันแพงในโลกนี้นะครับ

ณตอนนี้นะฮะ

วงเงินสองพันล้านบาท สองพันล้านบาทแต่อันเนี้ยคนเดียวนะเฟอร์เล็กยังเป สองพันกว่าล้าน พอๆกับโฟเล็ก

ซึ่งนัตตี้ออกโปรเดือนแรกเนี่ย
ปันผลนะเดือนแรกเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีคนมาฝากลงทุนทั้งหมด

ส่วนตัวลงทุนไปสิบห้าล้านบาท

อันนี้คือมีการที่เขาตั้งรางวัลนำจับนัตตี้นะ

นะฮะหลังจากกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย

แล้วก็จะเริ่มติดต่อคืนเงิน
ผู้เสียหายทีละคนทีละคน อันนี้เดือนพฤษภา

ว่าเดี๋ยวจะติดต่อเนี่ยคืนเงินให้กับคนที่เอามาลงทุนเนี่ย
แต่สุดท้ายโกเว้น

แต่ดิสซับนิดหน่อยดิสเพียนิดหน่อยฮะ

โกเว้นแต่ยังไม่ก่อนไง

คือเหมือนกับแรงปลุกใจอะเหมือนกับพวกคอร์สอะไรต่างที่แบบ
เราต้องสู้นะเราจะต้องขายของนะเราจะต้องตุนของขายของอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
เหมือนกันฉันใดฉันนั้นสุดท้ายไม่มีใครให้เงินคืนเลยฮะ
ผู้เสียหายหลายคนจึงรวมตัวกันเนี่ยเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับนัตตี้
กระทั่งมีรายงานว่าเจ้าตัวพร้อมกับคุณแม่เนี่ยไปแล้วคราวนี้กรจริงแล้ว
เดินทางออกนอกประเทศไปเลยนะฮะทั้งนี้นัตตี้กับแม่เคยเปิดใจ
ในรายการเขาเล่าว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยจุดเริ่มต้นนะ
ทำธุรกิจคาราโอเกะ คาราโอเกะแม่เป็นลูกคุณหนูเถอะ นั่นไง
ค่ะ เหรอเธอร้องอุ้ยทำไม ตกใจไงเป็นแล้วคุณหนูอะไรล่ะ
นะกอดเงินกอด กอดเงินนะเงินเงินนะจนตั้งตั้ง ที่ทางรายการเลยตกใจว่ะ เนี่ย จำไว้นะ
ใครเอาเงินเอาทองมากอดเนี่ยวินาทีเนี้ย ให้เราบล็อกไว้ก่อน นะ จริง ไม่ได้
ต้องมาโชว์อยู่ดีก็ต้องออกมาโชว์อยู่ดีโชว์อะไร หัวเราะเห็นไหมล่ะ คือ เมื่อก่อน
รายได้เดือนละสองล้านบาท จะคุกนะตอนนั้นจะคุกทิ้งนะแม่
จะคุกทิ้งแล้ววันดีคืนดีเป็นลูกคุณหนู
จนฉันอายุสี่สิบสี่อาทิตย์หน้าเนี่ยฉันจะมีเปียหยวน
เลี้ยงอยู่คนเดียวเลยคนเดียวรถเนี่ยมีกี่คันคะสิบสี่คัน
เยอะจังเลย ซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายบืนบืนบืนบืนบืนไปขับรถเป็นขบวนขบวนเธอ

นัตตี้เนี่ยเติบโตมาชีวิตประหนึ่งปรินเซส

เล่าจากข่าวโดยหนุ่มกัญชัยเขียนข่าว

ต่อไปนี้กรุณาขึ้นว่าเขียนข่าวโดยแองจี้
ไงต่ออ่านสิ ทำไม โอ้โหใครใส่ให้ ยี่สิบสองคนหนึ่งใน รองเท้าเนี่ยหนู ใส่เองไม่เป็น ก็ไม่รู้อะ ใครใส่
ยี่สิบสองคนนั้นต้องใส่ให้ อืมใส่รองเท้าเนี่ยยังแทบจะไม่เคยใส่เองเลย ตอนนั้นเนี่ยอุ้ยครอบครัวเนี่ยฐานะดีเหลือเกิน ต่อมา ชี แล้วยังไงต่อ เออ ทำไม
คนเราจะเป็นอย่างนี้คนที่สำเร็จในออนไลน์จะต้องเป็นอย่างนี้
แต่งงานได้แต่ห้ามมีอะไรกันห้ามได้กัน
ห้าม เออเขามีเหตุผลของเขา
เพราะถ้าได้เขาจะออกจากตรงนั้นไป ไม่เสียเงินแม่ไม่
ผู้ชายบอกว่าอย่าทำอะไรผมแม่ยอมไหมล่ะ
ก็บ่อยอะลูก แล้วยังไงแล้วยังไง

ในขณะเดียวกันว่าต่ออะไรอีกล่ะ
หนุ่มก็จบแล้วไงก็จบที่ว่าเขาไม่เคยมีอะไรแต่โอเคแหละ
มีอภิมหาเศรษฐีของมาเลเซียเนี่ยมาขอแต่งงานด้วย

เขาพยายามที่จะสร้างให้ทุกคนได้เห็น

ปรากฏว่าความหลงเชื่อเนี่ยสร้างโปรไฟล์หนึ่งกตัญญูกะตะเวที รักแม่มาก
แหมทุกวันนี้เด็กเป็นเด็กรุ่นใหม่จะต้องประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก
เกาหลีไงเต้นไง เขาบอกว่าเห็น
เกาหลีไงไม่ใช่อะไรเกาหลีก็เกาหลีไง ไม่ไปเต้นที่ไหนเธอ
มันจะมันจะแตกกระจายกันออกไปแบบเนี้ย

เขาบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไปนู่นไปแฉ

เขาติดต่อกันมาทั้งวันค่ะ อืม อ่าอ่าอ่าอ่า
สกับใครมึงไม่ต้องทุกอย่างจะต้องมาอยู่กับมดดำหมดไม่ ต้องมดดำ ขอสงบบ้างนึกออก ไหม เออ เออนัต ตี้ไหม ก็แม่เป็นผู้นำเทรนนะไม่ต้องกอดละ ล่าสุดเนี่ยนะผู้เสียหายเนี่ยชื่อ
คุณนกเนี่ยเขาลงมาหนึ่งล้านบาท ถ้าเกิดว่าใครเจอนัตตี้นะแล้วสามารถพา
ไปสู่การจับกลุ่มได้หรือชี้เบาะแสอยู่ที่ไหนอะไรไงแล้วเข้าไปถึงตัวได้
ล้านแล้วก็ยังมีคนอื่นที่เป็นผู้เสียหายเขาลงแล้ว

แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ผู้เสียหายประมาณสักหก
พัน คน หกพัน หกพัน คนตอนนี้ เลยเหรอฮะ

เขาบอกว่าน่าจะมีการลงมากกว่านี้
ซึ่งจริงแล้วเรื่องราวนี้มันมีการพูดถึงมาตั้งแต่เดือนมีนาคม
ตอนเดือนมีนาคมเมื่อต้นปีโอเคแหละมันประกอบกับโควิดถูกต้องไหม
ตอนนั้นมันช่วงหัวเรียวหัวต่อโควิดจะเอายังไงนะครับ

ตอนนี้อย่างที่คุณหนุ่มบอกว่ามูลค่าความเสียหายหกพันคน

เริ่มเห็นการลงทุนจึงได้ร่วมเรียนเทรด

ไอ้เรื่องสอนเทรดเนี่ยนะไอ้ไอ้ไอ้สอนไอ้ไอ้ออนไลน์เนี่ยน่ากลัวนะอันนี้
คือคือเมื่อก่อนเนี้ยมันเคยมีติดต่อมาในรายการ

ช่วงแรกแรกก็เปิดให้เขาเหมือนกับเขาก็มาซื้อโฆษณาเนี่ย
ซื้อว่าตัวเองแบบสามารถที่แบบว่าเออ
พอหลังเริ่มแบบเอ๊ะทำไมเหมือนกับเอาลง

ก็พยายามตามบอกให้ลบให้ลบให้ลบให้ลบอะไรอย่างเงี้ย

แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดใครรับนี่คือไม่ได้คือจะไม่มีการผ่านให้อีกเลย

บางทีเนี่ยคือคนที่เขาจนเนี่ยเขาก็ลำบากอยู่แล้ว

แล้วไปไปบอกเขาว่าจ่ายมาห้าสิบกว่าบาทแล้วเข้ามาเดี๋ยวจะสอนให้คุณจะได้รวยแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย

ก็ที่สุดก็ให้เขาตุนของเอาเงินที่เขาเก็บทั้งชีวิตอะ ของไปตุนของ
ตุนของบอกเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ปุ๊บจะขายได้นะ
มันเป็นมันเป็นช่องว่างอันหนึ่งเลยนะอันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะระวัง
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจนะฮะกองบังคับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีเนี่ยกำลังตามตัวหลังจากออกหมายจับผู้กล่าวหาแล้วล่ะว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน
แล้วก่อนที่นัตตี้จะไปคลิปสุดท้ายที่เธอลงไว้ อยากให้ฟังซะหน่อย มา ร้องเพลง เราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า และหากมัน
จำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่เธอจะหายไปตลอดกาล เป็นไง นะ ร้องเพลงเห็นไหม เออยังจำฉันได้ ถ้าเจอกันอีกสักครั้ง ยังจำฉันได้หรือเปล่า แตงโมตายไม่ใช่เหรอเธอตอนที่
ถ้าเจออีกสักครั้งยังจำฉันได้ไหมจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ใครจะยิ้มละหมดเนื้อหมดตัวไป

ฝั่งผู้เสียหายบอกว่า กูไม่ยิ้มหรอก กูจะยิ้ม กูจะยิ้มออกไหม เป็นล้านใครจะยิ้มกับมึงได้ อีบ้า โดนนะ กำกับการแสดงโดยกัญชัยกำเนิดพลอย

คุณนะอย่านะ ตัวนี้เก่งนะแม่เนาะ

มีข่าวอะเนอะ ประสบการณ์มันสอนไง

เกิดมาในชีวิตทำพิธีกรมายี่สิบปี

ใช่ ใช่ เจ๋งมากนะ เจ๋งมาก

ใครจะไปยิ้มหมดเนื้อหมดตัวขนาดนั้นแล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูเอาไว้นะ

ให้ท่องอย่างเดียวไม่มีใครเขาอยากให้เรารวยกว่าเราเขาหรอก

แล้ววันนี้คำว่าเอาปลากระพงมาตกปลาฉลามอะ

เขาใช้ปลาแบบโอ้โหปลาเก๋า

ขอไม่ยิ้มให้ได้ไหมขอกลับเข้าไปหยุมหัวแทนได้ไหม

แบบมีรถมีรถหรูกระตันยู

ก็เห็นกราบแม่ใส่แม่ตอนนั้นที่

แจ้งข้อเก่าหามีคนไปแจ้งข้อเก่าหา

คือคือคือตอนเนี้ย
ทางฝั่งของทางตมเขาก็ยืนยันเลยว่า

แต่ก็มีรายงานบางคนบอกว่า

แต่ว่าพอเขามีความไปแจ้งความเสร็จ

พอไปเจอที่มาเลเซียปุ๊บตัวเอง

ล้านสองล้านนะตอนนี้สองล้าน จ่ายสองล้านถ้าเกิดว่า
ล้านกับสองพันล้านเงินไปไหนหมดเอาง่าย
มันก็แค่เอาของคนอื่นมาโปะโปะโปะโปะไปเรื่อยอะ ใช่ไหมล่ะ อืม
คนโลภไง คนโลภ เราดูนะบ้านแชร์แต่ละจังหวัดมีหมดนะ เริ่มจากอะไรรู้ไหม เขาทำโปรไฟล์เขาให้ดูน่า ทุกอย่าง
เริ่มจากเป็นคนร่ำคนรวยหมดเลย แล้วเราเราให้เลิกคิดแล้วว่า คนรวยจะไม่โกงไม่มีหรอก
แล้วเริ่มจากแบบพอลงไปปุ๊บได้คืนกลับมา ก็กลายเป็นพูดต่อต่อต่อกันไปอย่างเงี้ยอีก
ในช่วงแรกก็จะได้คืนกลับมาสักพักเอ้าเริ่มชะล่าใจใส่เข้าไปใส่เข้าไป

อีหนุ่มอย่าถามอะไรชั่วนะอีเลว

ก่อนจะไปมาอีหนุ่มอย่าชั่วนะเธออย่าคิดชั่วนะ
ฉันจะไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเธออีกแล้วฉันบอกเลย
นั่นแหละเมื่อก่อนเที่ยวด้วยกันไงเดี๋ยวนี้ไม่เคยเที่ยวด้วยกัน

มดดำไม่เคยพาพี่ไป กลัวรู้ความลับ ไม่

ไม่เคยพาไปเลยไม่เคยพาไปเที่ยวเลย
เดี๋ยวนี้มันไม่มีเวลาเที่ยวไง

ไปดูนี่หน่อยผู้หญิงคนหนึ่งน่าสงสารมากนะ
สามเนี่ยเขาโพสต์เรื่องราวของการสักคิ้ว นะคือเขาบอกว่า
เฟลสุดสุดเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับไปศักดิ์มาฮะอุ้ย
แล้วไปเจอแบบเนี้ยครับ เออสงสาร เฮ้ย เนี่ยนะฮะ โอ้ยลูกเอ้ย ไปหายฟินไป
แล้วมันจะแก้ยังไงวะ คืออุทาหรณ์เตือนใจคนรักสวยรักงามนะฮะ
สภาความมั่นคงแห่งชาติส่งมาให้แจ้งเตือน ถ้าฝีมือไม่ถึงอย่าหาทำ
สงสาร ลูกค้าขอบคุณช่างหม่อมที่จะแก้ให้น้องให้สวยเหมือนเดิมอืม
มาเอาใจช่วยน้องกันนะครับต้องสวย พี่จะทำให้สงสารน้องจับใจเลย อืม
เคสนี้พี่จะแก้ให้หนูฟรีเข้าใจถึงหัวอกหัวใจน้องจริงจริง
อยากสวยแต่ว่าทำผิดที่แล้วมันเสียทั้งเครียดทั้งเสียเงินด้วย
ฝากถึงช่างนะถ้ายังไม่เป็นอย่าทำ
เพราะมันเหมือนกับฆ่าเขาทั้งเป็นค่ะนี่นะน้องนี่เขาบอกมานะ
น้องนี่ inbox มาถามว่าแก้ได้ไหมทีแรกเราก็เฉยคงแก้ปกติ
พอน้องส่งรูปมาให้ดูเราถึงกับน้ำตาซึมเลยถ้าเป็นเราเราตายแน่
และค่าแก้ราคาก็สูงด้วยเหยียบหมื่นพี่จะแก้ให้หนูฟรีไม่เก็บสักบาทเลย
นี้เรามาเจอกันนะสิ่งที่เราพอจะตอบแทนสังคมได้
คงมีเท่านี้ล่ะคุณหม่อมนี่นี่คุณหมอเหรอเธอ
คุณหม่อม อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่ ที่จะแก้ให้ ฟังเสียง ชื่อหม่อม
คนนี้คุณหม่อมใช่ไหม อะฟังฟัง ไปฟังเขาหน่อย ตัวน้ำยาดึงสี
ดึงสีออก พอดึงสีออกมันได้ได้สักมันจางลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ถึงจะนัดมา ทำโครงใหม่ อืมเราจะไม่แก้ไปแบบว่าทำโครงไปด้วย
แล้วก็ดึงสีออกมาพร้อมกันเดี๋ยวมันพอมันเป็นแผลแล้วมันลงมาตีกัน
มัน จะไม่ work ลอกออกไปหมดก็จางอยู่เนาะ อันนี้ตอนที่ลอกแล้ว
เมื่อกี้แต่ก็ยังเห็นจางจาง แต่มดดำก็สักใช่ไหม อันแรกยังเห็น
จริงถ้าสักคิ้วเขาต้องสักลงไปในคิ้วไม่ใช่เหรอ
ปกติเขาจะเขียนโครงลงไปที่คิ้ว โครงคิ้วก่อน
มดดำพี่อยากศักดิ์มากเลยนะ อ๋อหนุ่มคิ้วเธอ พี่หนุ่มเข้มแล้ว
ไม่ใช่คือมันมีคิ้วขาดพี่อะ อ๋อมันเลยมาแล้วเธออายุมันผ่านมาแล้วเธอ
ยุมันขาด อายุมันผ่านมาแล้วมันหมดตั้งแต่สามสิบสี่สิบแล้วเธอ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ย นี่ตอนที่เธออยู่ตรงนี้เธอจมูก
หัวคิ้วปกติ เหมือนชาลีพุทธดีออกพี่ ฮะ
ชาลีพุทธไงที่เขาก็ยกคิ้ว ไม่ใช่ของพี่ตรงนี้มันมันหายไปเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวให้ไอ้ต้นศักดิ์ต้น ไปเติม อืม ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี้ยเนี้ยคือจริงจริงปกติถ้าเกิดว่าแบบอย่างอย่างอย่าง
เคสบางกรณีที่ไปศักดิ์มาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาแบบสีมันติดแล้วเนี่ย
บางทีมันแก้เนี่ยมันต้องรอบางคนก็ต้องไปเลเซอร์เพื่อให้สีมันจางลงก่อน
แล้วค่อยมาเนี่ยทำใหม่แล้วมันใช้เวลาแก้นานมากบาง
เคสถ้ามันเข้มมากมากมันแก้ไม่ได้ด้วยนะคะคือคุณจะต้องเป็นเลเซอร์ไม่รู้กี่ที
เพื่อให้มันจางแล้วก็แบบเนี่ยรอแล้วก็มาแก้โค้งคิ้วใหม่อีกอย่างนี้
ถึงสงสารเขาอะแล้วนี่มันเป็นสองเมื่อกี้ดูแล้วจะแก้ยังไง
ที่รอบเมื่อกี้แล้วยังแบบเป็นหางนะหัวคิ้วมันหลุดหมดเมื่อกี้เนี่ย
แก้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้คือต้องค่อยค่อยทำสีให้จางก่อนแก้ได้แม่
ไหน นี่ไง นี่ไง ไหนอุ้ยไม่ใช่ รูป คิ้วสูงใช่ อันนี้สักเหรอพี่
บอกว่าอย่างนี้ก็สวยกับพ่อ พี่บ่าวเร็วมากเลยอะคิ้วเดิมของพี่หนุ่ม
ใช้วิธีเอารองพื้นกบแล้วเขียนใหม่ให้สูงขึ้นอ่านะ
อีกหนึ่งคลิปที่คนพูดถึงกันในติ๊กต๊อกนะฮะเป็นการโพสต์ภาพขบวนแห่กีฬาสีของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ฮะ
พร้อมกับระบุข้อความนักเรียนใจถึงเราก็ใจถึง
แฮชแท็กพระแม่กาลีกีฬาสีเทคนิคบุรีรัมย์นี่อุ้ยน่ากลัวจริงๆนะโอ้ โอ้โหน่ากลัวจริงอะโอ้
อยู่สีแดงแน่นอนโดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยมีคนเข้ามาชมเป็นจำนวนมากครับ
แล้วบอกเฮ้ยสมจริงมากเลยอะแล้วที่สำคัญมีความกล้ามาก
ล่าสุดฮะนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นางสาวเทพจุฬาหรือเฟิร์นใจกล้าเนี่ย
อายุน้องเขาสิบเก้าปีเป็นคณะบัญชีปวสปีหนึ่ง
บอกว่าโรงเรียนเนี่ยมีการจัดแข่งขันกีฬาสีประจำปีอยู่แล้ว
ตนเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีแดงร่วมกับคณะโยธาบัญชีกับคณะก่อสร้าง
จึงได้รับการติดต่อจากรุ่นพี่ว่า ดูดิ นั่นนั่นเห็นไหม
ได้รับการติดต่อจากรุ่นพี่บอกอยากให้แต่งเป็นชุดแม่กาลี
แล้วเขาทำอย่างนั้นทำไมอะ ก็เป็นการโชว์ของเขาไง
เขาก็บอกว่าเอาจริงนะ ช่วงหลังตอนที่ถ่ายคลิป
รู้สึกวิวเวลานอนเหมือนจะมีเจ้าแม่กาลีตามอยู่ด้วยแต่เวลาผ่านไปก็

รู้จักทั้งหมดทั้งประเทศเลย นี่มาเดินอยู่หน้าบ้านผมนะผมวิ่งเลยแบบ
หัวใจวายเลยนะเนี่ย จริง
มาอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหจบข่าวเลยเนี่ยมาอย่างเงี้ย ก็เป็นการ create ของเด็กๆ

ไม่รู้นั่นน่ะ หรือเขาทำเป็นสโมกเธอ เขาอาจจะเอา เขาไหว้ ฮะ เขาไหว้ ทำเป็นสโมกเป็นคอน
ควันไม่ใช่เดี๋ยว โอ้โห อยู่ข้างในดูสิ
มันก็อาจจะทำเป็นสโมกหรือเปล่าเธอ ไม่ใช่ ไม่ใช่สโมกสดนะครับ
ที่เขาไหว้บวงสวงเลยแม่

อะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
ไปดูค่ะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบริ้งทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับลิซ่าละลิสาค่ะหนึ่งในสมาชิกของแบ็คพิ้งนะคะ
ที่เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเป็นศิลปินหญิง
สวยอะ ใส่ชุดเดรสสีดำนะคะ ทั้งสี่คนเลยเรียกว่าเซ็กซี่มากๆทีเดียว
และสำหรับรางวัลสาขานี้เนี่ยมีเพลงเข้าชิงทั้งหมดห้าเพลงด้วยกันค่ะ
ซึ่งหลังจากได้รับการประกาศรายชื่อเนี่ยลิซ่าเองก็ขึ้นมารับรางวัลด้วยตัวเองเลย
ขอบคุณเพื่อนร่วมวงด้วยเห็นไหมแล้วก็ขอบคุณค่ะสุดท้ายแล้วก็ยก
แบบนี้สวยกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็อีกหนึ่งวงค่ะ บี ที เอส อันนี้ก็สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน

ชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของงานประกาศรางวัลเลยค่ะ
เปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ได้รางวัล สี่ ปีซ้อน
พี่เรียกช่างประวัติศาสตร์นะเพราะว่าชนะตลอดเหมือนกันคนนี้
กรุ๊ปนี้ เท่มากเลย นี่แหละค่ะ

อีกหนึ่งคนอันนี้ก็ดีใจกับเขาด้วยที่มีน้องแล้ว
คุณจุ๋ยวรัตยาเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเผยภาพของตัวเองเนี่ยพร้อมแคปชั่นถึงพุทธว่า
แม่ว่าพุงแม่เนี่ยเริ่มเหมือนหมีภูแล้วนะ

โดยมีโมเมนต์สุดน่ารักเอ็นดูพร้อมแคปชั่นว่าเจอแบบเนี้ย

ก็แน่นอนว่าคุณจุ๋ยเนี่ยได้ไปบ้านของแฝดสุดฮอต

โดยก่อนที่จะเผยโมเมนต์สุดน่ารักพร้อมแคปชั่นว่าเจอแบบนี้นับพุทธใจละลายเลยลูกกลับ
ต้องไม่ทำงาน กลับแล้วนี่ แปด ได้ไหม
ทำงานทำไม สวัสดีครับ

พุทธรักเด็กมากเลยอะ ไม่
นางเป็นคนที่แบบเด็กหลงรักอะเวลาที่แบบไปไหนมาไหน

เล่นชอบเล่นกับเด็กเด็กก็ชอบเล่นกับพุทธอย่างนี้เนาะ
ซึ่งนับพุทธเนี่ยต้องกลับก่อนครับเศร้านะจุดนับพุทธเนี่ย

โถลูกเอ้ย กอดทีนึงได้ไหมกอดลากอดลา โอเค กอดลากอดลากอดลา โอ้
นี่นี่มีมีดูหน้าดูหน้า ตายพูดเออแต่พูดคนที่แบบ

เขาท้องพร้อมกันเนาะ ใช่ คนนึงก็นั่งอยู่นี่ ใกล้กันใกล้กันใกล้กัน ใกล้กัน ใช่ไหมใกล้กันหมดเลยสามคน ก็มีจุ๋ยมีออมเมก็ไปอยู่กับเขาด้วย พี่ออยก่อนหนูห่างประมาณเกือบเกือบเดือนนึง แต่ออย
ท้องแฝดอีกแล้วไง ใช่พี่ออย แล้วตอนท้องท้องท้อง
รถเมย์เป็นไงบ้างใหญ่ไหม ยืนที่ดูหน่อยได้ไหมยืนโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิ เริ่มค่ะเริ่ม
ประมาณนึงยังเดินเหินได้แบบโอเคอยู่
ทายได้ยังว่าผู้ชายผู้หญิง ยังไม่เฉลย ยังไม่ได้บอกใครมีบอก ไม่ได้ให้ทายกันก็มีคนแบบบาง
ท้องอยู่แล้วเขาก็จะแบบทรงเนี้ย
เขาก็จะรู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอเคนะครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
ที่สี่นักแสดงตัวท็อปของเมืองไทยไปเจอกันที่ญี่ปุ่น

เนี่ยเห็นไหมเตตะวัน
มีนนน แล้วก็มีนิว นะแล้ว ค่ะ
ก็บิลกิน นี่ เห็นไหมสี่คนนะอยู่ญี่ปุ่นกันเนอะ
ขึ้นคอนเสิร์ตนะเป็นเทศกาลดนตรี
มีไบท์วงไบท์วินอะไรอย่างเงี้ขนไปหมดเลยให้ไปรวมตัวกันที่นั่น
นี่บิลกิ้นนี่ดูเป็นเหมือนคนญี่ปุ่นกันนะดูดิ แล้วผมทองทอง
ผมทองทองเห็นไหม อืมอะ ก็เรียกว่าบังเอิญที่ไปเจอกันนะ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกโยงว่าแบบเฮ้ยอาถรรพ์รักเจ็ดปีหรือเปล่านะ
เป็นคู่เลิกเงียบหรือเปล่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยมีโมเมนต์หวาน
ช่วงหนึ่งก็เห็นชอบไปปลูกต้นไม้ล่าสุดคุณเคนภูมิก็เปิดเผยว่า
ไม่ใช่คู่ของตนเองแน่นอนจ้าเพราะความรักเนี่ยยังดีเหมือนเดิม
ถ้าสังเกตดีคือไอจีผมเนี่ยลงรูปตัวเองก็น้อยอยู่แล้ว นะ อืม
ถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามจริงเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเราเจอกันบ่อย
แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่กันเท่านั้นเองโอเคส่วนอาถรรพ์รักเจ็ดปีไม่ค่อยกังวล
เพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขที่ดีตามความเชื่อของเขา
เขายังคบกันอยู่เนอะโอเคครับผม พรุ่งนี้ก่อนครบทรงชาติกลับมาเจอกันครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่สด สวัสดีค่ะ